อย่าเพิ่งวางความคิดเดิมไว้ก่อนเลยนะ
ข่าวนี้ต้องชื่นชมน้องเขา มีคนในตลาดเก่ามีนบุรีโดนกระชากสร้อย
ภาพจากกล้องวงจรปิดในตลาดเก่ามีนบุรีครับจับภาพเหตุการณ์

โมงเย็นเมื่อวานคนร้ายมันกระชากสร้อยได้ทองสร้อยคอทองคำน้ำหนักสี่บาทไป
มีพระเลี่ยมทองด้วยมูลค่ากว่าแสนบาทคุณผู้ชม
ของผู้หญิงวัยกลางคนนะฮะกำลังจะมาขึ้นรถเมย์กลับบ้าน
คือในนี้มันเป็นอู่รถเมย์ด้วยแล้วคนร้ายวิ่งหนี
หิ้วกระเป๋าด้วย แล้วไอ้กลุ่มน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีโอ้โหอ่านชื่อดัง
ไปเป็นขบวนเลยนะคะ ไปในชุดนักศึกษานี่
ผู้เสียหาย นี่ครับจับได้ครับคุณผู้ชมฮะ
จับได้ครับก็คุมตัวไว้รอตำรวจมาเอาตัวไปดำเนินคดีต่อ
หนึ่งในน้องนักศึกษาคือนายอินทัศน์สะอินะนะครับ
อายุสิบเจ็ดปี ชั้นปีที่สองแผนกช่างไฟฟ้า
เล่าบอกว่าผมกับเพื่อนเตะบอลอยู่พี่เตะบอลอยู่ในตลาดมีนนี่แหละ
เห็นผู้หญิงวัยกลางคนร้องตะโกนขอความช่วยเหลือว่าโดนกระชากสร้อย
เขากับเพื่อนวิ่งไล่เนี่ยวิ่งไล่วิ่งไล่คนร้ายนะครับ
ลานจอดรถในตลาดกลัวป่ะน้องพี่ถามจริงกลัวป่ะ
กลัวตอนนั้นไม่ได้คิดนะพี่อยากจะช่วยเหลือจับคนร้ายให้ได้เท่านั้น
ฟังน้องเขาเล่าฮะ ตอนนั้นผมไม่กลัวครับผมผมเห็นครับว่าเขาไม่ได้พกอาวุธครับ เราคิดอะไร
โอ้โหนี่อาจารย์ยืนยิ้มเลยนะครับค่ะ
น้องนี่สร้างชื่อเสียงนะครับ
ให้กับมหาวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีฮะ

คนร้ายเอาไว้ได้ ต้องปรบมือให้เลยค่ะครับ